อยากให้ทิพย์นักร้องก็สายเอวรับทิพย์

TikTok สองล้านวิว แล้วก็ใน Reel Facebook อีกกว่าหนึ่งล้านสามแสนครั้ง ใน Reel ในไอ้นั่นนะ อินสตาแกรมนะคุณผู้ชมฮะเห็นอะไรบ้างในคลิปนี้ พี่เบิร์ดเห็นอะไรบ้าง เห็นแบงค์ อือฮึ อา ครับครับ อืมเห็นแบงค์พัน
พันอย่างเดียวเหรอ อย่างอื่นไม่เห็นเหรอ เห็น นาคไหมฮะนาคเนี่ยไปยื่นทิปให้นักร้องเนี่ยในงานบวชของตัวเองนะเอออันนี้ เรียกว่างานฉลอง ก่อนจะบวช เออ งานฉลองนาค อย่างเดียวดีกว่า โอ้โ ฮ เออ อา ๆ ๆ ครับ ๆ
แล้วทีนี้นักร้องมาเต้นยังไงฮะ

เป็นการสะบัดเอว
สะบัดเอวต่อหน้านาคนะฮะ
นักร้องก็คือใหม่พัชรีปรากฏว่าคือใหม่พัชรีเขาก็ดังอยู่นะ

แต่ทีนี้มันดันกลายเป็นประเด็นเมื่อนาคเอาคลิปนี้ลงโซเชียล
คนก็เข้าไปดราม่าเลยเหมาะสมหรือเปล่าเนี่ย
เต้นแบบนี้ต่อหน้านาคที่กำลังจะบวชยั่วยวนเข้าไปหรือเปล่า

บางคนก็เข้าไปตำหนินาคก็อีกคนนึง
ในเวลาต่อมานาคในคลิปออกมา
ได้ตั้งใจผมจะที่จะทำให้เป็นตัวอย่างไม่ดีของพิธีการบวช
นะครับแต่ตั้งใจจะให้ทิปนักร้องที่เราจ้างมาเท่านั้นเอง

ไม่ได้คิดอะไรมากไปกว่านี้ก็

ไม่ต้องให้ใครให้ให้พี่บุ๊กนะ ครับ